กลับมาในช่วงนี้มาดูความหล่อทะลุถุงมะขามเทศกันนะคะสำหรับณเดชน์คูกิมิยะ
คุณผู้ชมคะวันก่อนมีการแชร์กันสนั่นบนโลกโซเชียลจริงสำหรับภาพของหนุ่มณเดชน์ที่ใส่เสื้อบอลดูชิลมาก
กางเกงขาสั้นแบบธรรมดาธรรมดาถือถุงมะขามเทศ โอ้น่าเอ็นดู
ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส งานนี้ชาวเน็ตไม่ไหวชี้เป้าว่าเจอพระเอกหนุ่มที่สถานีพร้อมพงษ์
ฉันอยากไปเดี๋ยววันนี้ไปนั่งสถานีพร้อมพงษ์เล่นดีกว่า

ขอรู้ช่วงเวลาที่จะไปดักรอแม่
นั่นน่ะสิเออซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่า
เฮ้ยหนุ่มณเดชน์เนี่ยดูเป็นคนเรียบง่ายติดดินนะ
ซึ่งถึงขั้นมีการรวบรวมแฟชั่นของณเดชน์บนรถไฟฟ้ากันเลยทีเดียว
ด้านเจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับ
แล้วก็ยิ้มแบบขำๆนะว่าวันนั้นเนี่ยผมเพิ่งไปออกกำลังกายมาจะให้ใส่ชุดอะไรล่ะก็เลยใช้บริการโดยสารรถไฟฟ้าเพราะจะเลี่ยงเพราะจะเลี่ยงรถติด ส่วนถุงมะขามเทศที่ถือในมือเนี่ยหนุ่มณเดชน์เขาซื้อมากิค่ะคุณ
พอดีว่าถือติดมาแล้วทีนี้รถมันติดมากก็เลยขึ้น บี ที เอส จะเอาฟิล์มไปล้าง
ผมไปออกกำลังกายมาแล้วก็เลยแบบรถติดไม่ไหวขับรถไม่ไหวก็เลยแบบขึ้น บี ที เอส ก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าแบบจะพลางตัวอะไรหน่อยไหม

ก็ผมมีความสุขนะเวลาผมได้ทำอะไรที่แบบคนทั่วไปเขาทำกัน
พอจะจำได้อยู่ครับว่าตัวเองเคยแต่งตัวแบบไหนขึ้น บี ที เอส มา
ถ้าไม่ใช่ผมคนที่แต่งแบบนี้ก็คงไม่เป็นไรอะ
แต่ว่าเราดันแบบอาจจะเป็นนักแสดงมันก็เลยแบบเฮ้ยทำไมแต่งตัวแบบนี้ได้วะอะไรอย่างนี้

ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็รับได้หมดนั่นแหละจะแต่งยังไงอะทะลุมาแม้หน้าหล่อขนาดนี้
เดินมาเฉยแต่งยังไงก็หล่อณเดชน์เอาจริง
ส่วนเมื่อวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มณเดชน์เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
สาวคู่จิ้นคนสนิทอย่างยายาอุรัสยาก็ตั้งใจลงมือทำเค้กเพื่อมอบให้เป็นของขวัญ
ซึ่งแม่แก้วสุดารัฐคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์เนี่ยก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแท็กไปหายายา
เพื่อเป็นการขอบคุณแถมยังเอ่ยปากชมได้ว่าเป็นเค้กที่อร่อยที่สุดอีกด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งหนุ่มณเดชน์เขาก็ขอยืนยันด้วยอีกเสียงว่าโอเคก้อนนี้อร่อยจริงอะไรจริง

ก็เป็นเค้กที่เขาทำให้คุณพ่อแหละครับผมก็เอามาเป่า
ใช่เขาทำเองทำเองจริงเขาก็ทำไปฝากที่กองไปฝากอะไรอยู่แล้ว

หวานเหมือนหน้าน้อง ชิมบ่อยแล้วใช่ไหม เปล่าครับเอ่อ

แก้วก็มีแบบแท็กคอมเมนต์หัวใจรัวๆให้ยาย่าด้วย อ๋อครับ
ก็แม่คงขอบใจน้องอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ที่แบบว่าได้ทำให้อะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณน้องมากเลยครับ
ขอบคุณยาย่าครับ
เขาก็มีโมเมนต์น่ารักให้แบบ
กลุ่มที่เขาแบบว่าเชียร์ให้เป็นคู่จริงเนี่ย
แบบจิ้นแบบอยากจะให้เป็นคู่จริงซะเหลือเกินสำหรับคู่นี้
คือต้องบอกว่ายาย่าเนี่ยนะเขาสนิทกับทางแม่แก้ว
คือไม่ว่ายายาจะทำอะไรหรือทำแบบจะไปไหนมาไหนเนี่ย
แก้วเขาจะมีการโพสต์โมเมนต์ของณเดชน์กับยายา

ลอดเลยคือณเดชน์เองเนี่ยเขาไม่มีอินสตาแกรม
คนที่เป็นคนโพสต์รูปภาพของณเดชน์เนี่ย
จะเป็นคุณแม่แก้วแล้วก็จะโพสต์อิริยบทต่าง
แล้วรูปของยายาที่อยู่ในอินสตาแกรมของแม่แก้วเนี่ย
เยอะมากจริงน่ารักมาก คุณโอ้ยไป
ไปมาเนี่ยนะเยอะยิ่งกว่ารูปของณเดชน์เนี่ยนะคะ

ยังมีการแท็กหาทุกรูปดูแล้วกัน
คุณพ่อคุณแม่ไฟเขียวขนาดไหน
อยากจะให้เป็นคู่จริงซะเหลือเกินนะคะคุณ
แต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็บอกว่าเป็นพี่น้องที่สนิทที่สุด

จะพัฒนาได้เป็นคู่จริงหรือไม่เมื่อไหร่อย่างไร เราในฐานะแฟนคลับก็รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไป แต่ว่าตอนนี้รอ